ไปดูเรื่องราวน่ารักกันบ้าง
ภาพนี้คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ลงในโลกโซเชียล
เป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
ภาพนี้ค่ะจากเพจเฟซบุ๊คของคุณยุทธพรพิรุณสารนะคะ
เขาทำการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความเอาไว้บอกว่า
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองแพทย์พยาบาลที่
จุดคัดกรองโควิดสิบเก้าสวนนกชัยนาศอำเภอเมืองชัยนาธ

ช่วยเหลือตัวเล็กนี่

ร้อยตำรวจตรีสำเริงอ่วมขามรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองชัยนาท
หนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือน้องเหมียวเนี่ยนะ

เขาบอกว่าขณะปฏิบัติหน้าที่ที่จุดคัดกรองโควิด สิบเก้า

แมว อ่าแล้วมัน
แล้วมันติดอยู่ในรถดังมาจากรถยนต์

เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกเขาได้ยินเสียงเสียงแมว
ดังมาจากรถยนต์ที่เข้าคิวรอตรวจค่ะ

ตอนแรกได้ยินไม่ชัดก็เลยเดินเข้าไป
ค่อยเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปได้ยินเสียงชัดขึ้นเรื่อย
ก็เลยเฮ้มุดลงไปดูดีกว่าว่า
ใต้ท้องรถนี่มีอะไรทำไมถึงมีเสียงลูกแมวอยู่
ปรากฏว่าอุ้ยเจอลูกแมวจริงด้วย
สุดท้ายนะคะทุกคนก็เร่งให้ความช่วยเหลือนะคะ

ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยไปนี่มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
ไปฟังเสียงร้อยตำรวจตรีสำเริงที่เขาพูดไว้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่าลูกเหมียวเนี่ยปลอดภัยสบายใจแล้วจ้า
เราเห็นว่าทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือคนหรืออะไรก็แล้วแต่มีคุณค่า
มีความหมายทุกอย่าง

ค่ะเราเห็นว่าทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนตัวเล็กตัวใหญ่ยังไงเนี่ย
ทุกอย่างมีคุณค่าและมีความหมายหมดนะ
อย่างที่บอกแหละเหมือนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงูเอ้ยตัวเงินตัวทองสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
ทุกชีวิตมีค่าเหมือนกันหมดนะคะเขาต้องรักชีวิตเขาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งภาพน่ารัก
ภาพความประทับใจที่ถูกแชร์กันมากมายในโลกโซเชียล
ให้เราเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความรักจากเพื่อนมนุษย์สู่สัตว์โลกด้วยกัน
ทุกชีวิตมีค่าและทุกความรักก็มีความสวยงาม
เรียกได้ว่าความรักเนี่ยมันไม่มีแบ่งแยก ไม่มี ไม่มีพรมแดน
รักข้ามขอบฟ้ารักคือสื่อภาษาสวรรค์
อาจมีใจคนละดวงเก็บไว้อยู่คนละสวง
ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ คุณดูอะไร

งั้นก็ไม่ต้องรอ